แฉคลิปด่านตำรวจยัดข้อหารีดเงินแสน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชุมพรคุณผู้ชมครับ
เจ้าของอู่บอกว่าจ่ายไปเยอะแล้ว
เขาอ้างแบบนี้นะเขาบอกจ่ายไปเยอะแล้ว
กับด่านนี้เกิดอะไรขึ้นไปดูครับ

พี่เขาเป็นใครพี่เขาเป็นเจ้าของอู่
ซ่อมรถเป็นเจ้าของรถยก
ผู้เสียหายเขาเป็นผู้เสียหาย
คือเจรจากับสิบตำรวจโทนายหนึ่ง
ประจำด่านตรวจละแมที่ชุมพร
คือถูกเรียกให้หยุดรถขอตรวจสอบหน่อย

พี่รถคันนี้ลูกค้าเอามาซ่อม

ไปซ่อมที่อู่น้องชายที่กรุงเทพมหานครตำรวจ

พี่เขาเอารถมาซ่อม

ชื่อผู้ขนย้ายรถไม่ตรงกับชื่อผู้ครอบครองรถ
ตำรวจยึดรถท่าเดียวพี่เขาบอกก็พี่เขาบอก
พี่สุวิทย์บอกเดี๋ยวโทรปรึกษาทนายก่อนนะครับ
ตำรวจถึงยอมปล่อยนะฮะไม่ยึดรถ
หลังจากวันนั้นเขาเอาเอกสารหลักฐาน

เพราะที่ผ่านมาเคยถูกขู่
แล้วรีดไถเงินมาแล้วสามครั้ง
ครั้งรวมเป็นเงินเท่าไหร่พี่สุวิทย์
ผลตำรวจตรีจารุสรุตยาพรนะครับ
ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
ก็ชี้แจงบอกว่านะครับนักข่าว

ส่วนกรณีว่าจะยกเลิกการตั้งด่านมันเป็นไปไม่ได้

คือต้องเข้าใจนะมันมีความจำเป็น

นะครับคดียาเสพติดคดีเกี่ยวกับอาชญากรรม
โดยเฉพาะเรื่องการโจรกรรมแล้วก็ลักลอบ
ขนรถผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้าน
เข้ามาในประเทศเนี่ยคือที่ชุมพรมีสองด่านนะ